ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มเป็นดาวร้ายไฟแรงยุคนึงเลย

เห็นหน้าแล้วแบบเฮ้ยโอ้พี่โดโดหายจากวงการไปนานเหมือนกันนะ
ล่าสุดเขามีโอกาสมาเยือนไทยรัฐทีวีของเรา
แล้วแวะมารายการแชร์ข่าวสาวสตรองเฮ้ย

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยไม่พลาดจะไปจ่อไมค์ถาม
ถามหน่อยสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไง
พี่โดโดบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีภารกิจทำหลายอย่างเลยนะ

เป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีด้วย
ส่วนงานละครตอนนี้ซุ่มถ่ายทำอยู่นะคะ
คาดว่าเร็วนี้แฟนที่คิดถึงคิดถึงเนี่ยจะได้เห็นกันแน่นอน
แล้วก็เรื่องของลูกทั้งสี่คนตอนนี้โตวันโตคืนนะ
โดยเฉพาะลูกชายคนโตดีกรีนักบินค่ะ
หล่อไม่ทิ้งลายคุณพ่อเหมือนกันนะคะ
แบบนี้สาวก็เข้ามาเพียบใช่ไหมคะ
ไปฟังพี่โดโดเมาส์กันค่ะ
คนแรกนะครับก็โตแล้วครับ

คนหนึ่งก็กำลังเรียนมหาลัยกันใกล้จบแล้วนะครับ
ก็น่ารักนะครับแล้วก็สวยหล่อไปตามวัยครับ

เป็นประเทศที่ฝึกในการบินอันดับหนึ่งก็คือแคนาดา
แล้วเขาสอบได้เป็นห้าคนแรกที่จะได้ไปแคนาดา
ช่วงสถานการณ์โควิดเราก็รู้ว่าเรื่องสายการบินต่างมันก็ถูกระงับไปทั่วโลกเลย
ก็เป็นห่วงนะครับแต่ว่าเขาน่าจะดูแลตัวเองได้อย่างดีครับ
สงสัยเขากลัวมั้งกลัวพ่อไปแย่งแฟน
พ่อไปแย่งแฟน

เออเราเห็นแล้วว้าวว้าว
โชคดีเรามีประสบการณ์ในการดูแลสามคนแรกมาก่อน

ว้าวน่ารักทั้งคุณพ่อคุณลูกเลย

แต่ว่าไม่เป็นไรพ่อเปิดไฟเขียวนะคะ

คือหล่อสูสีพ่อแล้วนะ ลูกแต่ละเออ
แฟนของลูกแต่ละคนเนี่ยหน้าตาดีทั้งนั้นเลย